คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่นี่ต้องขอบอกเดี๋ยวนะอีกข่าวหนึ่งนะ
เรื่องที่ สาวโพสต์เอาไว้นะฮะ
ว่าพ่อของเธอป่วยเป็นโรคหัวใจตีบ
แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดกาญจนบุรี
โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะฮะ
ไปรักษาด่วนโรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครระหว่างทาง

กระบะขับแช่เลนขวาขวาง

ตัวผู้ป่วยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะรถกู้ชีพนะฮะ
กำลังนำตัวผู้ป่วยโรคหัวใจตีบจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีนะจะส่งตัวไปรักษาด่วน
ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แต่ระหว่างทางเจอรถกระบะขับแช่ขวา
ขวางรถกู้ชีพแบบนี้ทั้งที่เลนซ้ายก็โล่ง
คุณผู้ชมฮะรถกู้ชีพเปิดเสียงสัญญาณเตือนไซเรน
เราก็ได้ยินอยู่นะฮะแต่ทำไมรถกระบะถึงไม่หลบ
ดูสิฮะพอรถกู้ชีพนะอยู่ขวา
คันนี้ก็อยู่ขวานำหน้าพอรถกู้ชีพออกซ้าย
คันนี้ก็ออกซ้ายอีกนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งเส้นทางเกิดเหตุเป็นเส้นท่ามกาไปบ้านแพ้ว
เส้นนี้จริงจะมีรถใหญ่สิบล้อค่อนข้างเยอะมากนะครับ
คนขับรถกู้ชีพเห็นรถพ่วงหลบยาก
กู้ชีพก็โยกไปอีกทางนะฮะเพราะเข้าใจ
แต่รถยนต์บางคันมีทางหลบแต่กลับทำมึนอืม
ต้นโพสต์ระบุนะฮะว่าเจอแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ต้องนั่งรถส่งตัวพ่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกาญจนบุรี
ไปยังโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ
โกรธมากรถสองคันนี้ไม่หลบนะฮะทำไมไม่คิดจะหลบเลย
ครั้งแรกที่นั่งรถแบบนี้แล้วตื่นเต้นแล้วก็เสียใจกับสอดอของพวกคุณ
อันนี้ต้นโพสต์เขียนเอาไว้แบบนี้นะครับ
เน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะคือไปบอกเลยนะว่าเห็นป้ายทะเบียนเนี่ยนะ
ไปส่งขนส่งได้เลยยึดเลยนะใบขับขี่ไม่ต้องให้แล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นโพสต์บอกว่าส่งไปเรื่องหนึ่งแล้ว
ก็คือเรื่องของรถตู้โดยสารส่งไปที่ขนส่งเลยส่วนเรื่องของรถกระบะ
ซึ่งเป็นรถส่วนบุคคลเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีคนห่วงใยสอบถามอาการผู้ป่วยในรถกู้ชีพนะครับ
คุณพ่อของเธอเป็นยังไงบ้างนะครับโดยบอกว่าขณะอยู่ในรถกู้ชีพเนี่ย
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างกำลังประถมพยาบาลอยู่หรือเปล่า
เจอแบบนี้หัวใจคนนั่งหน้ารถและข้างหลังคือพ่อแม่
ทุกวินาทีเนี่ยมันผ่านไปแบบใจสั่น นะครับ เออ อืมค่ะ
นี่ไงคุณแล้วคือเขาเห็นแหละว่าเลนซ้ายก็ว่างไง
ทำไมทำไมถึงไม่หลบทำไมต้องให้กู้ชีพกู้ภัยอะ
หลบเองแบบนี้ด้วย ล่าสุดต้นโพสต์ออกมาอัปเดตอาการคุณพ่อเธอนะ
บอกว่าตอนนี้คืออาการแย่ นะฮะแล้วก็ โอ้ย คือเขาบอกว่าเหมือนกับแบบ
เหมือนกับ ฉายแสงเหรอหรือว่าอะไรนะฉีดแสงไปแล้วคืออะไรฮะ
ตอนต้นโพสต์โพสต์ไว้แบบนี้นะเนี่ยเส้นเลือดขาดเหรอคะ?
เส้นเลือดขาดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณหมอหัวใจกับคุณหมอผ่าตัด
กำลังปรึกษาว่าจะทำการรักษาได้ไหมก็เอาใจช่วยนะครับ
ใช่ค่ะขอให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นนะ

ก็เตือนกันไว้ค่ะเห็นกู้ชีพกู้ภัยไม่ว่าจะมาจากตรงไหนได้ยินเสียงไซเรน